ส่วนกกตจังหวัดขอนแก่นก็ได้จัดเวทีแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับร่างรัฐมนูญฉบับลงประชามติที่สารกลางจังหวัดนะครับ
ก็มีผู้สนใจเข้าร่วมรับฟังกันเป็นจำนวนมาก
โดยมีทั้งบุคคลที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐมนูล
ก็ได้ชี้แจงข้อดีข้อเสียกันอย่างตรงไปตรงมา
โดยเฉพาะประเด็นที่หลายคนสนใจนะครับ
เช่นการเลือกนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในคำถามพ่วง
รวมถึงการได้มาซึ่งสว.
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณยุธยาปุ้มตุ้มมีครับ
ถือเป็นเวทีที่ประชาชนชาวขอนแก่นผู้สนใจเหตุบ้านการเมือง
เฝ้ารอรับฟังการแสดงความคิดเห็นจากฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติ
ซึ่งกรกตได้จัดขึ้นในโค้งสุดท้ายก่อนไปใช้สิทธิ์ เจ็ด สิงหาคมนี้
งานนี้มีฝ่ายเห็นด้วยคือนายกมลกิจกษีวัฒน์
ทนายความและประธานกปปศขอนแก่น
และนายนรงเลิศสุรพล อดีตผู้สมัครสสพรรคกิจสังคมเขตสี่จังหวัดขอนแก่น
ส่วนใหญ่ดีหมด ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าจะเอาดีทั้งหมด
ไม่มีในโลกนี้หรอกมันก็ต้องดีแล้วก็มีเสียบ้างนิดหน่อย
ส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยประกอบด้วยนางพันนวดีตันติสิริน
อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและประธานนปชขอนแก่น
อีกคนคือนายสุรชัยเบ้าจัญญาอดีตสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ฟันธงเลยค่ะว่าข้อเสียมากกว่าข้อดี
ทั้งสองฝ่ายพยายามชี้แจงประเด็นที่สังคมสงสัยมากที่สุด
เช่นการเลือกนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในคำถามพ่วง
รวมถึงการได้มาซึ่งสวด้วย
ผมเห็นว่าการแต่งตั้งสวมีข้อดีกว่าการเลือกตั้งที่บอกว่ามาจากประชาชน
เพราะเห็นแล้วว่าสวที่แล้วมา ส่วนใหญ่ที่ได้รับเลือกตั้งมา ใช้เงินใช้ทอง
หรือว่าเป็นคนของกลุ่มการเมืองจึงได้รับการเลือกตั้งเข้ามา
ดูเหมือนจะเริ่มต้นว่า กกต.จัดให้มีการเลือก
เลือกไขว้บ้าง เลือกอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
แต่ผลสุดท้ายเลือกขึ้นมาสองร้อยแล้วก็มาให้คสช.เลือก
ซึ่งมันไม่ถูก เขาอยู่ห้าปี เขาสามารถที่จะ ยกมือเลือกนายก ได้ถึงสองสมัย
ส่วนประเด็นสิทธิของประชาชนโดยเฉพาะการศึกษาและการรับบริการด้านสาธารณสุข
สองฝ่ายก็แสดงทัศนะได้อย่างน่าสนใจ
เขาให้สิทธิ์ในการเข้าถึงการบริการทางด้านสาธารณสุขเสมอกัน
เสมอกันก็ไม่ว่าจะเป็นยากจนหรือร่ำรวย ก็ได้ได้สิทธิ์ในการรักษาก็คือสมัยก่อนก็สามสิบบาทใช่ไหมคะ
ผมบอกว่ามาตรา สี่สิบแปด ร่างเขาก็เขียนเพิ่มเข้าไปว่าคนยากไร้เนี่ย

เป็นวิธีการทำให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิ์
มาตรา สี่สิบแปด นี้ไม่ได้กีดขวาง สามสิบ บาท

คือพวกที่เขาไม่ได้เขียนถึง
ไม่ได้บรรยัติเอาไว้แต่ไม่ห้าม

ไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี

ก็มีคำว่าให้รัฐ
ก็จะต้องให้การศึกษาเนี่ยสิบสองปี
โดยเขาให้ความสำคัญอยู่ที่เด็ก เด็กอนุบาล

ในมสี่มห้ามหกหมดไป
มีเรื่องบทบรรยัติรองรับเรื่อง

ปีขึ้นไปเขาบอกว่าต้องพัฒนาการทางสมอง
ใส่อาหารชนิดนั้นชนิดนี้ลงไปสามปีห้าสามสี่ปีถึงจะเข้าสามปีถึงจะเข้าอนุบาล
นั่นแปลว่าถูกเตรียมคนขึ้นมา
เขามองถึงพัฒนาการของมนุษย์ เขาไม่ไปแก้ตอนปลายเหตุ
อกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนได้สอบถามข้อสงสัยต่าง
ทำให้การแสดงความคิดเห็นครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีตามที่กรกตตั้งเป้า
หวังว่าการนำบุคคลที่เห็นต่างมาชี้จุดดีและข้อด้อยของร่างรัฐธรรมนูล
จะสามารถช่วยให้ประชาชนรับฟังอย่างเป็นกลาง
ตัดสินใจลงประชามติด้วยความคิดของตัวเอง
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน